คือก่อนหน้านี้ไม่กี่วันคุณผู้ชมหาจำกันได้นะคะ
มีเป็นประเด็นดราม่าก็คือมี แชทไลน์เนี่ย อา

ล่าสุดผู้ใหญ่ทางต้นสังกัดอย่างคุณบอยทะกลเกียรติเนี่ย

เดี๋ยวติดตามกันดูว่าคุณบอยจะว่ายังไงค่ะ

เพราะว่าตอนนี้เราก็ต้องไม่ใช่มาถึงมีอะไรกระแส
มาแล้วก็ไปปรักปรำใครหรืออะไรยังไงนะครับ
ก็ต้องมาคุยรายละเอียดว่ามันคืออะไรเกิดอะไรขึ้น

ปกติแล้วมันไม่มีอะไรปกติหรอกครับ
แต่ละเคสมันแตกต่างกันทุกเคสนะครับ